เอาล่ะในช่วงนี้ยังไงเนี่ยไปเที่ยวกันต่อดีไหม ไปเที่ยว
ไปเที่ยวนอกจากไปกินไปเที่ยว

เมื่อวานเราพูดถึงงานบุญบ้างไฟใช่ไหม
คุณงานนี้ยังมีอย่างต่อเนื่องนะคะ
แล้วก็ผู้สื่อข่าวชนะทีวีของเรานี่ก็เรียกว่า
ไปเจาะลึกถึงบรรยากาศงานบุญบ้างไฟเลย

เราจะไปชมค่ายบ้างไฟนะคะ
ที่เขาทำขึ้นชื่อแล้วก็เคยได้รางวัลมาแล้วหลายแห่งเลย
นั่นก็คือค่ายบ้างไฟแอดเทวดาค่ะ
ติดตามไปกับผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีของเราเลยค่ะ
ค่ายผลิตบ้างไฟชื่อดังของจังหวัดยะโสธร
ตั้งอยู่ที่บ้านหัวเมืองตำบลหัวเมืองอำเภอมหาชนะชัย
ยิ่งช่วงนี้ยาวไปจนถึงเดือนมิถุนายน
เป็นเวลาที่ทุกคนในทีมต้องออกแรง

เพื่อนำเข้าแข่งขันประลองตามสนามต่างๆ
ส่วนเจ้าของค่ายคือนายสุวรรณชัยเติมทรัพย
หรือพี่แอดอายุ สามสิบแปด ปีคนนี้
ซึ่งเป็นผู้สืบสารการทำบ้างไฟต่อจากพ่อ
แอดบอกว่าความสนใจเรื่องบ้างไฟ

เพราะสนใจและเริ่มศึกษามาตั้งแต่เด็กในวัย สิบสอง ปี
ศึกษาจากพ่อและลองผิดลองถูก

กระทั่งเกิดเป็นความชำนาญสามารถทำได้สำเร็จ
เบิ่งไปศึกษาของหมู่เขาแหน่ของค่ายต่างๆ เขาเก่งเขาเฮ็ดจั่งใดเขาจั่งเฮ็ดได้ขึ้นดีเราก็ไปเบิ่งศึกษาก็มาดัดแปลงให้ของเจ้าของ บั้งไฟทุกบั้งที่ผลิตโดยค่ายแอดเทวดา

แต่จะไม่มีการตัดไม้ไว้ก่อนนะคะ
ทุกชิ้นต้องทำการวัดกับหางและตัวบ้างไฟเสมอ
และที่สำคัญก่อนการจุดชนวนบ้างไฟ
ต้องล้างรูบ้างไฟให้สะอาดที่สุด

ซึ่งทุกขั้นตอนที่มีความพิถีพิถันนี่แหละค่ะ
คือเคล็ดลับที่ทำให้บ้างไฟค่ายนี้พุ่งขึ้นสูง

จนกลายเป็นที่รู้จักและโด่งดังในวงการค่ายบ้างไฟ
เพื่อนร่วมอาชีพหรือเพื่อนเฮ็ดบั้งไฟนำกัน
จั่งใดลำตัวตรงเฮ็ดแบบใดจั่งงามเฮ็ดแบบใดจั่งลงเบาได้เวลาหลาย

แต่เป็นญาติมิตรและคนในหมู่บ้าน
ที่มีใจรักการทำบ้างไฟ
โดยในทุกปีเมื่อเข้าสู่ช่วงงานประเพณี
ทุกคนก็จะมารวมตัวกันที่นี่

ยากครับถ้าใจ
บ่ฮักนี่ คือสิเฮ็ดบ่ได้
สิเฮ็ดบั้งไฟส่วนมากสิใจฮักครับจั่งสิมาอยู่เฮ็ดได้ อืม แล้วชาวบ้านที่นี่ส่วนมากเขาก็ผูกพันกับการทำบั้งไฟด้วยไหมพี่?
ก็มีเป็นบางส่วนคือกันครับ
พวกที่ ผูกพันมาแต่น้อยส่วนมากก็อันนี้

เพราะว่าคนรุ่นใหม่บางคนเขาก็ไม่ทำกันนะครับ

ได้รู้วิธีการทำบ้างไฟด้วยครับ

บั้งไฟค่ายแอดเทวดาพุ่งขึ้นสู่ท้องฟ้า

ด้วยเวลา สี่ร้อยยี่สิบ วินาที

และล่าสุดยังคว้าแชมป์ภายในงานบุญบั้งไฟ

ตำบลพระเสาอำเภอมหาชนะชัย
ด้วยเวลา สี่ร้อยสามสิบ วินาที

ได้รับการยอมรับและเป็นที่รู้จักในวงกว้าง

ค่ายอื่นยกให้เป็นต้นแบบการทำบ้างไฟที่มีคุณภาพ

เปิดโอกาสให้ผู้ที่สนใจเข้าไปเรียนรู้ได้ด้วยนะคะ

โดยลูกทีมที่มาช่วยกันจะได้รับค่าตอบแทน
แต่ก็ไม่สำคัญเท่าการได้ช่วยกันอนุรักษ์

และแม้ตอนนี้กฎระเบียบเรื่องการจุดบ้างไฟในงานบุญประเพณี

จะยังคงตั้งใจทำบ้างไฟต่อไป

ประเพณีการจุดบ้างไฟของชาวอีสานมากขึ้นด้วยค่ะ
ก็จะฝากว่าเป็นอาชีพค่ะ
เป็นอาชีพของของไอ้คนอยู่ของคนไอ้ในพื้นที่ของคนภาคอีสานครับไม่ว่าสิเป็น
เขาเจ้ามีความรักแล้วก็รักในบั้งไฟ
แล้วก็เป็นอาชีพที่เลี้ยงครอบครัวได้
นะครับ ก็ ฝากให้ ทางผู้หลักผู้ใหญ่เพิ่น พิจารณาแล้วก็สนับสนุนแน่นะครับ อรพันธ์ ขันทองคำ ข่าวไทยรัฐทีวี